เพราะว่ายอดของผู้เสียชีวิตและคนที่ตกเป็นเหยื่อจากแอม
ก็ต้องจับตามองต่อเนื่องว่าจะมีเพิ่มขึ้นหรือไม่นะฮะ
ส่วนทางญาติของคนตายก็เข้าให้ข้อมูล

วันนี้แม่ของซายซายคือคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของแอม
แอมคอยยืมเงินทีละห้าหมื่นหกหมื่นฮะ
แล้วก็ซายก็มีสามีเป็นชาวต่างชาติ
ย้ายไปอยู่ต่างประเทศมาสามปี
วันที่กลับมาถึงเมืองไทยแอมไปรับที่สนามบิน

ก็คือนางรัฐดาขาวอินอายุหกสิบสี่ปีชาวกำแพงเพชรเนี่ยนะฮะ
เป็นแม่ของนางสาวมณฑาทิพย์ขาวอิน

เดินทางมาที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดี
เพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ชุดของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ในฐานะผู้ดูแลคดีแอมสารารัฐรังสิวุฒาพร
วางสายนายฆ่าผู้อื่นจนเสียชีวิต
โดยแม่เชื่อว่าแอมเป็นคนลงมือก่อเหตุ

แม้ไม่เห็นพฤติกรรมในการก่อเหตุ
แต่เชื่อว่าแอมทำให้ลูกของเธอเสียชีวิต
แม่บอกแบบนี้อยากให้ประหารไปเลย
อยากให้ประหารกับคนคนนี้ไปเลยนะครับ

ที่ทางบิ๊กโจ๊กรับดูแลคดีของลูกสาวแล้ว
ส่วนตัวแม่เองมาเรียกร้องความยุติธรรม

พร้อมอยากให้แอมได้รับโทษสูงสุดนะฮะ
ฟังเสียงแม่ของเหยื่อแอมหน่อยครับ
คุณแม่เชื่อไหมว่าลูกถูกทำให้เสียชีวิต เชื่อใช่ไหมใคร

ทำให้ลูกแม่เสียชีวิตตามมา
ก็ไม่เห็นเขาทำแต่มั่นใจว่าเป็น เขาสนิทกับแอมมากไหมคะแม่?

เขาสนิทกันมากไหมคุณแม่ แล้วคุณแม่กับแอมสนิทกันมากไหม เห็นบอกว่า
อยากให้แอมได้รับโทษยังไงบ้างครับคุณแม่

ประหารชีวิตใช่ไหมครับคุณแม่
คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวนะครับ

เบื้องต้นก็มีนางรัฐดาแม่ของนางสาวมณฑาทิพย์หรือทราย

โดยไม่มีรายงานว่าญาติของผู้เสียหายรายอื่นจะเดินทาง
เขาให้ปากคำเพิ่มเติมแต่วันพรุ่งนี้ก็สำคัญนะครับ
พฤษภาคมเนี่ยทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
โจ๊กจะเรียกประชุมทีมคลี่คลายคดี
เพื่อสรุปคดีทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากมอบหมายให้สถานีตำรวจแต่ละพื้นที่ไปสอบสวน

ว่าจะมีผู้เสียหายรายอื่นอีกหรือไม่นะฮะ

เพราะว่าคุณระพีออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะตัดภาพมาที่สโมสรตำรวจหน่อยค่ะ

ซึ่งก็เป็นคนประสานงานเกี่ยวกับญาติผู้เสียชีวิตในคดีแอมนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพวันนี้หน่อยนะคะมาให้ความ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมกับคณะทำงานชุดของรองโจ๊กนั่นเองค่ะ
ซึ่งบอกด้วยนะบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะจะไปที่กาญจนบุรี
เอาภาพระพีฮะไม่ใช่คุณอัจฉริยะนะครับ

บอกแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวจะไปรับหลักฐานสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับการเงินของคนตาย

ปรากฏว่ามันมีการเคลื่อนไหวของบัญชีอยู่
แล้ววงเงินความเคลื่อนไหวในบัญชีมันหลายแสนค่ะ
แล้วถามว่าสมมุติถ้าเกิดตายไปแล้ว
แล้วใครมาเคลื่อนไหวไม่ใช่ญาติของคนตายด้วยนะ

มามอบให้กับพนักงานสอบสวน

เชื่อเลยนะว่าคนตายคนนี้อาจจะเป็นเหยื่อใหม่
ยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการสอบสวน
ยังไม่ได้อยู่ในลิสต์ของตำรวจด้วย
ส่วนคดีของทรายมณฑาทิพย์

พี่ระพีบอกว่าส่วนตัวเนี่ยอยากให้ไปตามหาหลานของซาย

มันมีเอกสารบางอย่างค่ะที่แอมเซ็นชื่อไว้ค่ะ

ว่าแอมเนี่ยเคยส่งเอกสารชิ้นนี้ให้กับสามีชาวต่างชาติของซาย
คุณถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงในเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อข้อมูล
พยานหลักฐานในการสืบสวนอย่างแน่นอนเลย
เดี๋ยวลองฟังหน่อยพี่ ระพีที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าค่ะ ใช่ครับ ครับ
ผมกำลังให้ทีมงานของผม
ไปดำเนินการเอาหลักฐานบางอย่าง
เกี่ยวกับเรื่องของ การเงินของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง
ที่ยังมีการเดินบัญชีอยู่นะครับและมีความเชื่อมโยงกับนสแอมครับผม
เป็นเหยื่อ รายใหม่ที่ผมเพิ่งได้รับทราบข้อมูล
แต่ผมไม่มั่นใจว่าทางแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยของทางตำรวจเนี่ย
เชื่อมโยงไปถึงรายนั้นหรือยังหรือจะซ้ำกับรายเก่าหรือไม่
อันนี้ยังไม่ทราบได้คนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ถ้ามีการเดินบัญชีอยู่ ถ้าไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียเขา
ใครเป็นคนเดินบัญชีนี้นะครับผม
เป็นคนประสานงานญาติของเหยื่อผู้เสียชีวิต
ตรงที่เรื่องของการจัดการมรดกด้วย
มันมีข่าวออกมาไงบอกว่าแอมขอเซ็นเป็นผู้จัดการมรดก
แล้วมรดกของสามีชาวต่างชาติมีเป็นเท่าไหร่นะห้าสิบล้าน

นี่เขามาด้วยนะคุณมาทำอะไร
เอากระเช้าเอาเงินสดห้าหมื่นมาให้กับพี่ระพี
แล้วบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเงินตรงนี้นะ
เป็นเงินที่รวบรวมมาจากแฟนคลับในชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ต้องการให้กำลังใจนี่ตอนมอบกระเช้าค่ะ
บอกว่าพี่ระพีทำความดีรู้เลย
แล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่ไม่เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเอาจริงนะถ้าไม่มีคนอย่างพี่ระพี
ไม่รู้ว่าจะมีคนตายไปมากกว่านี้หรือเปล่า

พี่ระพีนี่ยกมือไหว้คุณอัจฉริยะอย่าเลยนะ
แล้วก็บอกว่าเอาจริงพี่ผมอะ เนี่ยใช่บอกผมไม่ได้หยิ่งนะแต่ผมก็ไม่ได้อยากผิดอุดมการณ์ นอกจากไหว้แล้วกอดนะ
หลังจากที่ปฏิเสธไม่ขอรับเงินจากพี่อัจฉริยะค่ะ เออคือผมอาจจะทำหน้าที่ของผมต่อผมจะช่วยเหลือสังคมที่มันไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความถูกต้องต่อไปแต่ผมไม่ขอรับตังค์นะพี่ผมไม่ใช่ฮีโร่หรอกแต่ผมมีใจอยากช่วยจริงๆนี่ไม่ไม่รับซองนี้นะฮะ ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะเมื่อวานมีข่าวลือสะพัดออกมานะว่า แอมมีการพูดกับใครบางคน ค่ะ
วจเอกอิทธิเชษทองยินดีหรือว่าแม็กซ์นะฮะผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองนครปฐมนะครับก็ต้องดูนะฮะว่าจะอยู่ในลิสต์รายชื่อผู้เสียชีวิตผู้เสียหายอีกหรือเปล่านะฮะ
อกจากนี้ยังมีคนนี้ครับกบฮะกบเขียงหมู
ก็คือนายสารสศรีสุวรรณฮะ
เป็นพ่อค้าเขียงหมูในจังหวัดนครปฐมนะครับชื่อเล่นว่ากบนะฮะ
แล้วก็ยังมีชายน้อยแจ่มจำรัฐเป็นชาวบางกอกน้อยนะครับ
หากทั้งสามศพนี้ตำรวจตรวจสอบมีความเชื่อมโยงกับแอม
ก็อาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นสิบเจ็ดศพ
แล้วก็รอดชีวิตหนึ่งรายรวมเหยื่อทั้งหมดสิบแปดราย
เดี๋ยวรอนะฮะพรุ่งนี้น่าจะแน่ชัดนะ
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเรียกประชุมคดีต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องไล่เรียงกันไปเรื่อยนะคะใจเย็น
เราเองก็ต้องทำการบ้านหนักเหมือนกันในเรื่องของตัวเลข
แล้วก็ดูแล้วมันน่าจะพุ่งไปถึงยี่สิบหรือเปล่านะคะ
ที่สำคัญเมื่อสักครู่คุณสุดสกุลพูดไปถึงปลา
คุณผู้ชมเรื่องนี้มันมีความคืบหน้า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการส่งเป็นลักษณะเหมือนไอ้ตัวแคปซูล
ซูลที่พบเป็นจำนวนมากส่งไปที่แล็บของอาจารย์ออสนะคะ
เพื่อทำการตรวจสอบต้องบอกก่อนว่าเคสของคุณปลาเป็นคนที่รอดชีวิตนะคะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
มีการส่งวัตถุพยานนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เห็น
มันจะเป็นยาแคปซูลสีสันต่างนานาแบบนี้
มีทั้งสีขาวสีเขียวสีเหลือง
สีขาวครึ่งชมพูครึ่งสีเขียวเข้มก็มีคือเยอะมาก
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะยี่ห้อหนึ่ง
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณสักเจ็ดรายการ
ส่งมาที่แล็บของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ
ก็เป็นให้อ่างอาจารย์ออสเนี่ยนะคะช่วยตรวจสอบหาหน่อยว่า
มันมีสารอะไรหรือไม่ที่อยู่ในแคปซูล

ใช่ค่ะโดยเคสของคุณปลาเนี่ยหรือว่านางการติมาค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากกาญจนบุรี
คือมีการไปนัดเจอกับแอมในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนปีที่แล้ว
ตอนหกโมงเย็นที่ห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองที่กาญจนบุรี
แอมเนี่ยมีการเอายาสมุนไพรให้คุณปลาทาน
ความที่เธอเนี่ยติดโควิดแล้วไอเยอะ ปลานะ
ก่อนติดโควิดแล้วไอแขกฮะ แล้วแอมก็ไปอ้างว่าอ้าวเธอไอเหรอ
งั้นเดี๋ยวเธอกินอันนี้ไหมมันเป็นยาแก้โควิด
เมื่อเธอยังไออยู่เดี๋ยวมันจะดีขึ้น
หลังจากคุณปลาทานยานั้นนะคะก็มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
แต่สุดท้ายเนี่ยเธอสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็มาช่วยเหลือเธอได้ทัน ทีนี้เคสของคุณปลามันมีข้อมูล ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของเงินมาผัวพันเหมือนกันข้อมูลบอกมาแบบนี้ว่า
แอมเนี่ยไปติดหนี้คุณปลาเนี่ยอยู่ประมาณสองแสนห้า
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ที่กินไปนะวันนั้นจนเกิดอาการผิดปกติ
มีสารพิษบางอย่างหรือไม่ที่แอมตั้งใจให้คุณปลากิน
คุณผู้ชมคะเราตรวจสอบกันต่อเนื่องล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะ
สอบถามไปที่อาจารย์ออสหน่อยอยากรู้อยากรู้เป็นไงบ้างอะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าคุณต้องอยากรู้แต่เราจะไล่เลียงตามกันไป
อาจารย์ออสเล่าแบบนี้เปิดเผยบอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้เยอะเลยนะวัตถุพยานเพราะตำรวจในท้องที่ต่าง
ต้องบอกก่อนว่าเคสของเรื่องราวของแอมเนี่ยมันเกิดขึ้นในหลายจังหวัด
อาจารย์ออสบอกว่ามีการทยอยส่งวัตถุพยานต่างๆเข้ามาเป็นจำนวนมากแล้วมาแบบเรื่อย
ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานภายในรถที่เกี่ยวกับผู้ต้องหา
หลักฐานจากเหยื่อในแต่ละพื้นที่มีอาเจียนของผู้เสียชีวิตก็ส่งมาให้ทำการตรวจสอบ
ยาสมุนไพรที่แอมให้เหยื่อกินก็มีเป็นจำนวนมาก

ตู้เย็นที่มียาสมุนไพรจากบ้านของครูออสจำได้ไหม

หนึ่งในเหยื่อที่เสียชีวิตเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วก็ส่งมาให้ตรวจสอบ
อาจารย์ออสบอกว่าไอ้ยาต่างๆที่ส่งมามันจำเป็นต้องใช้เวลา

ต้องขอเวลาก่อนนะคะแต่เชื่อว่าไม่นานค่ะ
พรุ่งนี้ช่วงบ่ายน่าจะมีความเคลื่อนไหวจากฝากของทางด้านตำรวจ

ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีการประชุมความคืบหน้าในคดีนี้ต่อเนื่องค่ะ
ใช่นะฮะคดีนี้ยังเป็นคดีใหญ่
ที่อยู่ในความสนใจของสังคมกันต่อนะครับ